เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับ
ชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ผึ้งทูตสำคัญทางธรรมชาติค่ะ
ระบบของระบบนิเวศต่างๆด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะ
ยังมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตในในสิ่งแวดล้อม
ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือว่าพืชพันธุ์นะคะ
ผึ้งสัตว์ตัวเล็กๆค่ะที่รู้จักกัน
ใครก็จะรู้ว่าพึ่งไม่ได้มีหน้าที่แค่ผสมเกสรดอกไม้เท่านั้นนะคะ
แต่ว่าพึ่งเนี่ยยังมีหน้าที่เป็นบทบาทสำคัญในความหลากหลายทางชีวภาพ
บรรเทาการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศ
ผ่านการผสมเกสรแล้วก็การถ่ายโอนละอองเรนูต่างๆจากพืชชนิดหนึ่ง

ทำให้เกิดการปฏิสนทิหรือว่าการผลิตเมล็ดพันธุ์ต่างด้วย
ทีนี้จากข้อมูลขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ
ความมั่นคงทางอาหารโภชนาการและสุขภาพของสิ่งแวดล้อมนั้น
ขึ้นอยู่กับการผสมเกษร
เพราะฉะนั้นพึ่งแล้วก็แมลงที่ผสมเกษรชนิดอื่น
ก็มีส่วนช่วยในการผลิตพืชผลได้ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนะคะ
โดยการผสมเกษรของพืชอาหารชั้นนำ แปดสิบเจ็ด ชนิด
จาก หนึ่งร้อยสิบห้า ชนิดทั่วโลก
ผึ้งเนี่ยมีมากกว่าสองร้อยสายพันธุ์นะคะ
ที่ทำหน้าที่ในการผสมเกษรต้นไม้ในป่าแอตแลนติก
ก็จะผสมไปสอนประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าแอตแลนติกทั้งหมด
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าความหลากหลายทางชีวภาพในระบบนิเวศและก็สิ่งแวดล้อมนั้น
พึ่งมีส่วนสำคัญในทุกด้านของระบบนิเวศ
เพราะว่าพวกมันเนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชบนโลก
แล้วก็จะเห็นได้ชัดว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศโลกอย่างมาก
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าโลกเนี่ยขาดแมลงเล็กๆขาดผึ้งไป
แน่นอนนะคะว่าจะต้องเกิดผลกระทบด้านลบต่อสิ่งแวดล้อมต่าง
ในขณะเดียวกันทุกคนก็ต้องตระหนักถึงความสำคัญ
ไม่ใช่แค่การอนุรักษ์ผึ้งไว้

เพื่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ให้ลดลงหรือว่าสูญหายไปอีกด้วยค่ะ